ทีมข่าวของเราตรวจสอบเรื่องนี้ให้เพราะว่าไปเห็นผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
เขาโพสต์เอาไว้ค่ะเขาโพสต์เอาไว้ว่า
ไฟล์ข่าวมึงเงียบจังขออภัยนะคะเขาโพสต์คำนี้จริง
ซึ่งทางคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ยังไม่เข้ามาคุยไม่ได้เข้ามารับผิดชอบ
มีแต่โทรเข้ามาพรุ่งนี้จะเผาแล้วเนี่ยค่ะ
เราก็เลยตรวจสอบให้ใช่ค่ะ
โอ้ก็ลักษณะเหมือนกับโอ้โหหลายคดีที่ผ่านมา

เป็นพริตตี้ไปรับงานเอ็นแล้วเสียชีวิตอีกแล้ว
ค่ะเนี่ยค่ะนางเสาไฟอายุยี่สิบห้านะคะ
จากใบชนะสูตรค่ะสาเหตุการเสียชีวิตก็คือ
ภาวะแทรกซ้อนจากตับวาย

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีรุ่นพี่ของผู้เสียชีวิต
ว่างานตี้เรทพันห้าใครว่างส่งรูปครับด่วน

พันห้าก็คือค่าตัวพันห้า หนึ่งพันห้าร้อยบาท
มีการโพสต์ในกลุ่มรับงานค่ะ บอกว่างานตี้ หนึ่งพันห้าร้อย หัก สองร้อย งานห้า

คืองานนี้ที่มีการโพสต์เอาไว้
แล้วทีมข่าวไปเจอภาพสุดท้าย

เป็นภาพที่ถ่ายวันที่รับงานในบ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
นี่ค่ะครับมีข้อความว่า

แรกแรกหวานนานไปหลอน
แล้วก็มีสติ๊กเกอร์เป็นรูปผีแลบลิ้นนะคะ
และมีคลิปค่ะที่เพื่อนของน้องไฟล์อะค่ะ

แล้วก็บอกว่าบ้าให้สุด เวลาก็คือตีหนึ่งยี่สิบสองนาที
ในคลิปเนี่ยค่ะก็จะเห็นว่าก็จะมีน้องไฟล์
ก็เต้นอยู่ในวันที่รับงานปาร์ตี้ด้วยนะคะ

แต่กลายเป็นว่าคำถามคือน้องไฟล์ทำไมถึงเสียชีวิต

วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่วัดไผ่หูช้างจังหวัดนครปฐมนะคะ
ทางครอบครัวได้นำศพมาประกอบพิธีทางศาสนาที่นี่

ทีมข่าวคุยกับเพื่อนของน้องไฟล์อะค่ะ
น้องพริ้งอายุยี่สิบสามน้องพรอายุยี่สิบ
คือน้องไฟล์ผู้เสียชีวิตแล้วก็พริ้งกับพรนะคะ
อยู่ในตำบลบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี
พริ้งกับพรบอกว่าไปถึงตอนประมาณห้าทุ่ม

ในบ้านมีผู้ชายสี่คน

สูดดมผงสีขาว

แล้วก็พาไปเต้นแล้วมันก็สนุกสนานกันมาก
แต่ไฟล์คือหมดสติไปเลยนะคะ

บอกว่าตัวเนี่ยชาไปหมดก็เลยรีบโทรให้รุ่นพี่สองคนมารับกลับบ้าน
หาเงินไงพี่คือไม่คิดว่าเรื่องมันจะเกิดแบบนี้แต่คือ

ใช่ค่ะพวกหนูก็แย่ พวกหนูก็แย่
ก็แย่เหมือนกันคือหมดสติเหมือนกันหมดสติ
เลยคือไม่เห็นค่ะพี่ก็คือเขาแบบเหมือนคนนอนปกติ
คือคนนอนปกติแล้วคือพวกหนูอะเมาเมากันเมาแล้วก็คือนอนก็คือหลับปกติค่ะแล้วตื่นมา
ที่จะเรียกไปกินข้าวเขาไม่รู้สึกตัวแล้วตอนนั้นนะคะใช่ค่ะ เขาเป็นแบบนี้บ่อยไหม เป็นแบบนี้บ่อยไหมอะอันนี้หนูไม่ทราบ
แต่คือหนูเคยเห็นเขาแบบล่วงแบบนี้คือมีอาการ

นี่นะคะเขาก็บอกว่ารับงานหาเงินดูแลครอบครัว
ก็จำเป็นต้องไปรับงานเอ็นเตอร์เทนในลักษณะแบบนี้

ใช่ค่ะอยู่ด้วยกันค่ะนี่นะคะน้องพริ้งกับน้องพรนะคะ
จากข้อมูลของทั้งคู่นะคะลำดับเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมดูแบบนี้ค่ะ
พฤษภาคมห้าทุ่มน้องไฟล์ผู้ตายน้องพริ้งกับน้องพร
สามคนนี้ไปรับงานเอ็นเตอร์เทนที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลบางปลาม้า

เที่ยงคืนห้าสิบนาทีน้องไฟล์โพสต์เฟซบุ๊ก

ที่บอกความรักก็เหมือนกัญชาแรกๆหวานนานๆหลอนเนี่ย
สิบพฤษภาคมมันข้ามวันอะนะคะก็คือตีหนึ่งอะค่ะ
สามคนนี้ก็นั่งดื่มเบียร์แล้วก็เต้นในงาน
เพราะว่าผู้ชายที่อยู่ในงานเขาจ้างให้มาเอ็นเตอร์เทนมาสนุกสนาน
ผู้ชายอยู่ในบ้านหลังนี้สี่คน
ตีสองรุ่นพี่สองคนค่ะตามไปที่บ้านหลังที่จัดงานปาร์ตี้อะนะ
เพื่อไปรับสาวกลับบ้านก็รออยู่ด้านนอกไม่ได้เข้าไปในงาน
แต่ตอนตีสองตอนที่รุ่นพี่ไปรับเนี่ยเขายังไม่กลับกันนะคะ
หกโมงเช้าเพื่อนของน้องไฟล์เดินออกมาบอก
ให้รุ่นพี่ที่รออยู่เนี่ยกลับบ้านไป
บอกว่าน้องไฟล์ หมดสติแต่พริ้งกับพรเนี่ยตัวชาไปหมดจะทำยังไงดี
เจ็ดโมงเช้าอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าอุ้มน้องไฟล์กลับห้องพัก ครับ
ไปถึงที่พักตอนแปดโมงนะคะนี่นะคะ
ก็คือตั้งแต่ห้าทุ่มเก้าพฤษภาคมที่เขาไปรับงานนะคะ
แปดโมงเช้าสิบพฤษภาคมน้องไฟล์ถึงได้กลับถึงที่พักของตัวเอง
บ่ายสามโมงไปปลุกไฟล์บอกว่ากินข้าวเถอะ
แต่ไฟล์เนี่ยหายใจโรยรินแล้วแล้วหัวใจหยุดเต้นเลยคุณผู้ชม
เพื่อนก็แจ้งกู้ภัยรีบนำส่งโรงพยาบาล
สี่โมงเย็นไปถึงโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชแพทย์ปั๊มหัวใจเลยนะคะ
แล้วน้องไฟล์เนี่ยก็กลับมามีชีพจรอีกครั้ง
พฤษภาคมคือน้องไฟล์รักษาตัวอยู่ใน ไอ ซี ยู ตลอดค่ะ
ทุ่มยี่สิบเอ็ดนาทีสิบสองพฤษภาคมน้องไฟล์คือเสียชีวิตนะคะ
นี่นะคะคือลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จากข้อมูลของเพื่อนที่ไปรับงานด้วยกันแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับนางสาวแน็ตอายุ๓๐
เน็ตเนี่ยเป็นคนหางานให้น้องไฟล์ เป็นคนไปรับน้องไฟล์และเพื่อนอีกสองคนที่งานปาร์ตี้
ที่บอกว่ามีรุ่นพี่ไปรอรับอะค่ะก็คือแน็ตนี่แหละ
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะ ไปรับน้องไฟล์กับเพื่อนอีกสองคนตอนประมาณตีสองตีสาม
แต่น้องไฟล์กับเพื่อนอีกสองคนเขายังทำงานไม่เสร็จยังอยู่ในปาร์ตี้กันอยู่เลย
ก็เลยรอนอกบ้าน เพื่อนของไฟล์เดินมาบอกว่าไฟล์หมดสติ
ส่วนเพื่อนอีกสองคนตัวชาก็เลยบอกว่างั้นกลับกันเถอะ
เพราะว่าอาการมันเริ่มไม่ดีแล้วก็อุ้มน้องไฟล์ขึ้นรถกลับห้อง
ถามเพื่อนน้องไฟล์ว่าปกติไฟล์เป็นแบบนี้ไหมเพื่อนก็บอกว่าเวลาไฟล์เมา
ก็เป็นแบบนี้แหละเดี๋ยวก็ตื่นเองก็เลยไม่ได้คิดอะไร
ก็พาไฟล์กลับไปที่ห้องพัก แต่ไฟล์ก็ไม่ตื่นนะคะก็อุ้มขึ้นไปนอน
บ่ายก็ไม่ตื่นนะคะก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องของการเสพยาเกินขนาดหรือเปล่า
แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นยาอะไรเพราะว่ารุ่นพี่คนนี้บอกว่าแค่เป็นคนไปรับอะค่ะ
ครับ คือตอนนั้นก็เหมือนว่าน้องก็ entertain คือชงเหล้าชงเบียร์ให้ปกติแหละ
คือน้องยังไม่มีอาการอะไรจนมาจะหมดเวลาหกโมงคือสามคน
อีกสองคนคือจะเป็นคนที่ว่าชาและนอนอยู่ข้างล่างคือชาไปทั้งตัวไม่รู้สึกเลย
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็น้องไฟล์เหมือนหมดสติหลับก็ไม่รู้ว่าหลับหรือว่าเป็นอะไร
คือคนที่ว่าเขาเคยเที่ยวอยู่ด้วยกันนะเขาจะบอกว่าไฟล์เวลาเมาอะไรอย่างนี้คือจะล่วงหลับแล้วคือก็จะตื่นมาปกติ
จนพอหมดเวลาหกโมงก็คือว่าเห็นว่ามันไม่ค่อยดีแล้วก็เลยบอกว่าเออไฟล์กลับกันดีกว่าอุ้มกลับเถอะไปนอนพักกันที่ร้าน
เราก็ไม่ได้คิดอะไรจนบ่ายสามตื่นจะปลุกน้องไปกินข้าวกัน
เหมือนว่าไฟล์มันหายใจคึดคาดคึดคาดหายใจไม่ค่อยดีแล้ว
เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยพาไฟล์ไปโรงพยาบาลกันดีกว่า

ก็เลยพากันอุ้มพาเรียกเจ้าของห้องว่าพี่อุ้มน้องขึ้นรถให้หน่อย
หนูจะพาไปโรงพยาบาลก็ถามว่าเป็นอะไร
น้องมันจะไม่หายใจเขาก็เลยโทรเรียกกู้ภัยให้

แล้วเขาก็บอกว่าน้องไม่มีชีพจร
ก็เลยบอกพี่ปั๊มให้น้องได้ไหมปั๊มหัวใจให้น้องขึ้น

อะไรกันบ้างเพราะเราไม่ได้อยู่ในห้องตลอดเวลาใช่ค่ะ
คือคือปกติแล้วเด็กเหล่านี้เขาก็จะรู้ลิมิตเขา
ใช่เขาต้องรู้ลิมิตตัวเองว่าไหวหรือไม่ไหว
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นในบ้านพักหลังหนึ่งที่บางประม้าสุพรรณบุรี

คือในช่วงเวลานี้เนี่ยจะพื้นที่สีไหนก็แล้วแต่เนี่ย
แต่เรื่องโควิดสิบเก้าเนี่ยนะฮะมันก็ทำให้เห็นว่า
ก็ยังมีกลุ่มคนที่ใช้ลักษณะแบบนี้อยู่
เทคผับไม่มีก็จัดปาร์ตี้ที่บ้านก็ได้นะครับ
ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับนายสุพนัทอุทัยอ่วม
อายุสี่สิบเจ็ดเป็นพ่อของน้องไฟล์นะครับ
บอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุการเสียชีวิตของลูกสาวนะครับ
ว่าคืออะไรหมอที่โรงพยาบาลที่ลูกสาวรักษาตัว
ก็ไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตของลูกสาวอย่างชัดเจนได้
จึงได้ส่งไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เบื้องต้นหมอบอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตมาจากอาการตับวาย
อันนี้จากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
แต่ผลชนะสูตรอย่างละเอียดจะออกมาเนี่ยอีกสี่สิบห้าวัน
ยังต้องรออยู่แต่เบื้องต้นคือตับวาย
นายสุพนัทบอกว่าอยากรู้สาเหตุที่แท้จริง
พร้อมกับอยากให้มีคนรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะลูกสาวคือหัวเรี่ยวหัวแรงของครอบครัว
ที่ผ่านมาลูกสาวสุขภาพดีสุขภาพปกติไม่มีโรคประจำตัว
กังวลว่าลูกจะเสียชีวิตโดยไม่ได้รับความเป็นธรรม
ทางครอบครัวและเพื่อนตอนนี้ไปแจ้งความแล้วที่สพบางประม้า
จังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อเป็นหลักฐานนะครับ
โดยระบุว่าได้รับการว่าจ้างจากนายธีรัฐพร้อมพวกอีกสี่คน
ให้ไปชงเหล้าในคืนวันเกิดเหตุ
แต่ให้ดมผงสีขาวโดยใช้หลอดซึ่งผู้ว่าจ้างบอกว่าเป็นยาเค
สูดดมเข้าไปทำให้น้องไฟล์หมดสติอาการโคม่า
เพื่อนอีกสองคนมีอาการตัวชาตอนนี้ไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะครับ
ก็คือว่าทางครอบครัวติดใจว่าที่น้องเสียชีวิตเนี่ยด้วยสาเหตุใด
เพราะว่าเวลาเสียชีวิตแล้วมันยังไม่มีอะไรคืบหน้าไปฝั่งนี้เลยครับ
เพราะว่าไม่รู้สาเหตุอะไรเพราะว่าไม่มีใครเข้ามารับผิดชอบทางไหนเลยครับ
ผู้ที่ว่าจ้างไปนะครับยังไม่รู้เลย
เพื่อนเขาก็ว่า ก็คือว่าเหมือนคือในงานนี้มีการเกี่ยวกับยายุ่งกับยา
แต่ก็ยังไม่รู้ว่ายาชนิดใดครับ
ต้นเขาก็บอกว่าน้องเนี่ยภาวะสมองขาดอากาศหายใจเกี่ยวกับ พวกยาพวกอะไรหรือเปล่าเนี่ยครับ

แปลกใจครับเพราะว่าลูกเป็นคนที่ว่าล่าเริงสุขภาพแข็งแรงครับ
ทำงานแบบนี้มาก็พอสมควรครับ

เขาก็บอกว่าเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวไฟล์ไปชงเหล้าเลยมีงานสองสามวันเดี๋ยวไฟล์หมดงานไฟล์ก็กลับมานะว่างั้นครับ
เขาบอกว่าชงเหล้าเฉยแต่ไม่ผมก็ไม่รู้ว่าการชงเหล้าไปจะมีอะไรแบบนี้เป็นแบบนี้ครับ
เขาบอกว่าเหมือนกับเขาอะต้องใช้จ่ายเออแม่เดี๋ยวหนูจะไปหางานทำนะจะไปรับชงเหล้าเหมือนเขามีกลุ่มของเขาอยู่อะไรประมาณเนี้ย
เราก็คือใจใจแม่น่ะแม่ก็ไม่รู้ว่าไอ้การชงเหล้าเนี่ยมันทำยังไงอะไรอย่างนี้
ใจแม่แม่ก็คิดว่าแค่ว่าไปชงเหล้านั่งกินเป็นเพื่อนคุยแค่นั้น
ไม่รู้ว่าจะต้องมีการแบบไปเล่นยาหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแม่ไม่รู้ถามว่าถ้าแม่รู้ว่าแม่ไม่ให้ลูกไปหรอก
แล้วน้องเขามีลูกคนนึงเขารักลูกเขามากเขาจะโทรมาหาลูกเขาทุกวัน
ไม่มีวันไหนที่เขาจะไม่โทรมาเลยเขาจะโทรมาทุกวันเพราะว่าเขาห่วงลูกเขามาก
เขาน่ะเป็นเสาหลักของแม่เพราะว่า ไหนน้องจะเรียนไหนจะส่งรถไหนจะบ้าน ไหนจะลูกตัวเองอีก
คือเขารับภาระทุกอย่างแม่ก็ต้องสู้ต่อไปเพื่อที่จะไม่ให้น้องเขาเป็นห่วงอย่างนี้
ให้แบบว่าน้องที่กำลังทำอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือ ทำอะไรก็ต้องคิดสักนิดนึง
เพราะว่าณตอนนี้ข่าวแบบนี้เยอะมากแต่ก็ไม่คิดว่าจะมาเกิดกับตัวเอง
คุณผู้ชมคะสำหรับพิธีชาปนกิจศพน้องไฟล์ที่วัดไผ่หูช้าง
แม่ของน้องไฟล์บอกว่ายังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียในครั้งนี้
น้องไฟล์เองก็มีลูกนะคะแล้วก็ลูกก็ยังเล็กอยู่ค่ะ
พ่อซื้อทางประตูให้แล้วลูก ไม่ต้องห่วงแม่ไม่ทิ้งไปหรอก ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยลูก ไม่ต้องห่วงอะไรนะไม่ต้องห่วงแม่นะเฟิร์ส แม่จะดูแลมันอย่างดี รู้ป่ะไปที่ พ่อเล่นแก้มครั้งสุดท้าย พ่อเล่นแก้มลูกเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะลูกนะ

ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรอผลการชนะสูตรอย่างเป็นทางการนะคะ

ยาเสพติดฝ่าฝืนมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้าเนี่ยค่ะหลายอย่างที่ต้องขยายผลเพิ่มนะคะ
เพื่อนของน้องไฟล์บางคนบอกเราว่าบอกว่าคือถ้าพาไปโรงพยาบาลตั้งแต่แรกเนี่ย
อาจจะช่วยทันก็ได้ใช่ไหมฮะทีนี้ก็ พากลับไปที่พักกันก่อนอะ